สำหรับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะใครได้ดูถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีเศรษฐีใหม่หลายท่านนะคะ
แต่ว่าคนที่ผิดหวังน่าจะเยอะกว่า ก็อย่างน้อยน้อยก็มีสองคนแถวเนี้ยฮะ
คุณคือคนส่วนใหญ่ของประเทศค่ะคุณมีเพื่อนเยอะไม่เป็นไรค่ะสำหรับใครที่ผิดหวัง
แต่สำหรับเศรษฐีใหม่มาดูกันหน่อยอยู่ที่อีสานถึงสองคนเลยนะคะ
คนแรกที่อุบลราชธานีค่ะนายทิพากรบุญเจืออายุห้าสิบสองเป็นพนักงานขับรถ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตห้า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้าน สี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นะคะ
เมื่อช่วงเย็นก็ไปที่สพเดชอุดมลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานครับ
นายทิพากรก็บอกว่าซื้อเมื่อสิบหกมกราคมวันครูซื้อก่อนวันออกรางวัลวันเดียวอะ
เพราะว่าเห็นคุณพ่อในฝันคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ในฝันเนี่ยพ่อเอาสร้อยมาให้เอาเครื่องประดับมาให้ก็ตีเป็นเลขเจ็ดสี่
คนจะถูกอะค่ะเอาสร้อยมาให้คุณตีเป็นเลขอะไร

คนที่เขาจะตีถูกมันก็ถูกอะเนาะก็เลยเอาเงิน

พี่ทิพากรนี่ก็จะจำผมได้ไหมเนี่ยผมเคยไปอุบลแล้วเคยเจอกัน

จริงนะพี่เขาจำผมได้เนี่ย
นายเรไรเลิกพุทธศาอยู่ที่บ้านหัวสะพานตะบนวังตะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกด้วยนะฮะนี่ฮะผู้ใหญ่เรไร
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพวังตะเข้ที่ชายภูมิเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่เรไรบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมาชีวิตลำบากมาก
บ้านก็ถูกไฟไหม้ปีที่แล้วเนี่ย
กว่าจะตั้งหลักได้โอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนาน
วันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบสองล้านโชคดีจริง
จะเอาเงินไปใช้หนี้กับทำบุญนี่ฮะผู้ใหญ่เรไร
ส่วนคุณสุนารีราชศรีมาค่ะโพสต์ภาพสลากินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกแปด แปดสิบใบโอ้โหแปดสิบใบคุณผู้ชม
คูณไม่ทัน ได้เท่าไหร่เนี่ย แสน ใครซื้อทีแปดสิบใบอย่างนี้บ้างเนอะ
แสนหกอะ แสนหกใช่รางวัลละสองพันอะแปดสิบใบอะ
เนี่ยเป็นปีเกิดของคุณพ่อค่ะครับหกแปดบ่อย
ที่ไม่ถูกไม่ได้โชว์ใช่ไหม โชว์เฉพาะตอนถูกพี่สุบอก
ที่นครราชศรีมานะครับท่านผู้ชมครับมีแม่ค้าสาวเขาเห็นเลขเจ็ด๔
บนลูกแตงโม ตรงกับทะเบียนรถของตัวเองด้วย
ก็เลยเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายได้เจ็ดสี่
ปรากฏว่าได้มาสองใบถูกสิบสองล้าน นางสาวนุจรินโบขุนทศ โอ้โห
อายุยี่สิบห้าแม่ค้าผลไม้ขายแตงโมที่ตลาดนัดนี่ฮะไปลงบันทึกประจำวันที่
สพด่านขุนทศแล้วตายายน้าชายลูกสาวไปกันหมดฮะ
ท่ามกลางการแสดงความยินดีของญาติพี่น้อง ผมเคยไปซื้อแตงโมนะ
ของคุณพี่นุจรินเนี่ย ที่โคราช ค่ะ ไปทุกที่แหละที่เขาไปเศรษฐีใหม่นะ
เดี๋ยวว่างไปหา ครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะคะ